เติมเต็มความสดใสด้วยข่าวสดใสอย่างพวกเราสองคนนะฮะ

ช่วงที่แล้วให้ความสดใสไปแล้วกับผู้โชคดีเมื่อวานนี้

เบรกนี้พาไปดูบรรยากาศวันเปิดเทอม

ส่วนหนึ่งที่รถติดเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ไปที่อ่างทองก่อนเลยดีไหมเขาบอกว่าเด็กเล็กนะ

ต้องห่างจากอ้อมอกแม่เป็นวันแรก
ลงไปชักดิ้นชักงอยนอนกับพื้นเลย
คือแบบยังไงก็ไม่เอาไม่ไป
มันทรมานใจทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กด้วย

แต่ต้องใจแข็งนะพ่อแม่ ครับแล้วลูกนอนดิ้นเอาพาไปดูบรรยากาศกันเลย คุณผู้ชม
คือแบบกลิ้งอะคือไม่เอายังไงก็ไม่เอาจะกลับบ้านจะหาแม่
แต่ถึงได้บอกคุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งหน่อย
ใช่ค่ะ อืมปล่อยให้เขาอยู่กับคุณครู อยู่กับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็สามารถอยู่ได้ปรับตัวได้นะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยคุณแม่ก็คืออยู่เป็นกำลังใจคือไม่ได้อยู่ห่างไปไหนแต่ไม่พากลับบ้านนะ
คือยังไงน้องก็ต้องเข้าโรงเรียน
ที่ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
โรงเรียนเขาอนุญาตไงเพราะเป็นวันแรก

ให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกหลานไปส่งถึงในห้องเรียนได้เลย

ใช่เขาบอกว่าที่มีปัญหาที่สุดก็คือชั้นเด็กอนุบาลนี่แหละ
เพราะว่าเป็นเด็กเล็กเข้าโรงเรียนกันเป็นครั้งแรก
ร้องไห้งอแงอยากจะกลับบ้าน
อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่หนึ่งบางคนลงไปนั่งกองกับพื้น
คือถ้าแม่ไม่พากลับบ้านจะไม่ลุก
คุณแม่ก็ต้องไปกอดไปปลอบโยนไปแบบหลอกล่อให้ลูกเรียนหนังสือให้ได้

ใช่ค่ะเกือบครึ่งวันนะผู้ปกครองก็ไปนั่งรอ
ไปเฝ้าดูลูกหลานเข้าเรียนด้วยความเป็นห่วง
โอ้โหงานหนักของพ่อแม่และงานหนักของคุณครู

ใช่ครับที่บุรีรำที่โรงเรียนอนุบาลเมืองบุรีรำ
บรรดานักเรียนระดับชั้นอนุบาลน้องหนูนะ
ชั้นอนุบาลหนึ่งเพิ่งเข้าเรียนเป็นวันแรก

ต่างร้องไห้กระจองงองแงไม่อยากห่างพ่อแม่จนครูประจำชั้นนะฮะ
ต้องจัดครูผู้ช่วยเพิ่มห้องละสองคน
เพื่อรับมือดูแลเด็กที่ไม่คุ้นเคยกับโรงเรียน
แล้วก็นำของเล่นมาหลอกล่อมากมายนะครับ
ก็ต่างจากเด็กอนุบาลสองและชั้นปฐมก็พอจะคุ้นเคยกันบ้างแล้ว

ผู้มนวยการมานะอักษรนบรงค์นะฮะ
พร้อมด้วยตำรวจจราจรเมืองบุรีรำ
ก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าอำนวยความสะดวก
ในช่วงเช้าด้วยเพื่อแก้ปัญหารถติดนะครับ
เนื่องจากผู้ปกครองเขาก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวคุณ ใช่ค่ะ

เอามาส่งลูกที่หน้าโรงเรียนนะฮะทำให้เนี่ยโอ้โหหนักกว่าทุกวันนะครับ
แถมกว่าจะพาลูกลงจากรถได้นี่ก็นะ
อีกภารกิจใหญ่หนึ่งที่จะต้องทำอีกเหมือนกัน
รถจักรยานยนต์ก็จอดอีกนะฮะพุ่งมา
คุณพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กเข้าโรงเรียนอีก
เด็กร้องอีกอยู่กันครึ่งวันอีก

ใช่น่าจะยังมีอยู่ช่วงแรกช่วงปรับตัว
สัปดาห์แรกเนี่ยสัปดาห์หนักเลย นะครับเราตอนเป็นเด็กคุณร้องไห้ปะล่ะ
เนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่ว่าตอนนี้ฉันเด็กๆรู้สึกว่าจะไม่นะ

อีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นแบบวันจันทร์ไง
เสาร์อาทิตย์เราอยู่กับพ่อแม่เราดูเราเล่นอยู่ที่บ้าน
แล้วพอวันจันทร์ตอนเช้าเอาละตอนยังไม่ถึงโรงเรียนไม่เท่าไหร่
พอลงรถปุ๊บเดินจะเข้าโรงเรียนเอาละ
เบะแล้วใช่ไหม เริ่มเบะหลังจากนั้นก็
จำได้แค่ว่าไม่ได้ร้องแต่ว่าไม่อยากเรียนหนังสือ
ก็เลยแกล้งบอกครูว่าปวดหัวไม่สบายแล้วไปนอนเล่นห้องพยาบาล
นะเห็นใจพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะ
เด็กเอ้ยโตขึ้นลูกจะเข้าใจความรู้สึก
ใช่แต่ว่าเข้าไปเจอเพื่อนเดี๋ยวก็หาย

เดี๋ยวต่อไปพ่อแม่จะร้องไห้แทนเพราะลูก

ไม่อยากกลับหนูอยากเล่นกับเพื่อนนะฮะ